มีประชุมคอรมอครับวันอังคาร

ที่ปกติตอนเช้าก่อนเข้าประชุมคอรมอก็จะมีกิจกรรมต่างนะครับ
มาพบท่านนายกเพื่อให้โปรโมทกิจกรรมไปในตัวด้วย
โฟร์ตี้เอท โอ้โหท่าเต้นเข้าปั้นเนี่ยค่ะ
อันนี้ใช่ไหม ข้าวปั้นนะ วันนี้มากันแปด ใช่ค่ะ ข้าวปั้น
คนคุณเขียนมาสอนนำโดยกัปตันทีมน้องเชอปรางนะครับ

โปรโมทเรื่องของคลื่นวิทยุของทางกรมประชาสมพันธ์
ที่รัฐบาลเขาอยากให้เปิดเกี่ยวกับวิทยุด้านครอบครัว

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ
โอนิกิริค่ะ
อ่าขอบคุณน้องๆมากๆค่ะตบมือหน่อยครับตบมือ
เป็นนายกรัฐมนตรีต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ ใช่ ปั้นข้าวกับเขาก็ได้
ถ้าปั้นข้าวปั้นโอนิกิรินะฮะ

นี่ก็เป็นลีลาของท่านนายกนะครับ
แล้วก็น้อง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ

วันนี้มาทำเนียบรัฐบาลมาพบนายรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์คลื่นวิทยุ

วิทยุเพื่อครอบครัวของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ

บรรยากาศก็สนุกสนานมีเซอร์ไพรส์
เต้นเพลงนี้ให้นายกได้ชมด้วย

เขิน แต่ท่านนายกนี่ได้จับมือ

แล้วก็จะได้จับมือกับ
ใช่เป็นกฎกติกาของทางค่ายทางสังกัดเขานะคะ
ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะไปเซลฟี่ไปจับมือเขาได้
ไม่ได้นะเขามีกติกาของเขา

ให้ซื้อบัตรบางงานก็สิบวินาทีบางงานสามวินาทียังมีเลยนะ

ใช่ค่ะแล้วแต่กฎกติกาของแต่ละงาน
เนี่ยครับท่านนายกก็ปล่อยมุกกลับนะ
นายกก็ถามนะครับ น้องก็บอกว่า
น้องเชอปรางบอกว่าอันนี้เป็นชื่อที่พ้องเสียงกับประธานบริษัทที่เขาก่อตั้ง
ค่ะคือท่านนายกถามว่าเลขสี่สิบแปดมาจากไหน เออมาจากไหนนะครับนายกก็เลยบอกแหมเหมือนลุงเลย ลุงนี่ก็สี่แปด

ท่าน นายกก็จับมือกับน้องๆนะครับแล้วก็ยังได้รับกำลังใจนะครับ
บอกว่าถ้าเหนื่อยก็ขอให้เปิดดูคลิปเพลงของพวกเรานะคะ
นี่ค่ะ นี่แม่

ด้วยนะ เช่นกัน
นะขอบพระคุณมาก

ตั้งใจ

นี่มาทาง
ว่า
มากถ้าเกิดว่าเหนื่อยๆก็

ดูนะลูก จ้า
ขอบคุณมาก จ้าอายุ
สิบห้า
ท่านนายกตกใจอ๋อสิบห้าเอง

แล้วก็จะมีท่าอย่างนี้ค่ะ ถ้านายกลุงตู่จะเอากำลังใจแล้วเปิดดูคลิปเพลงของน้องก็
ระวังไปเจอคลิปของเขมสอนเข้านะฮะ โอ้ยเขมสอนเต้นได้ค่ะ
หมุนตัวพลิ้วมากพลิ้วจริง เผื่อจะลิงก์ไปถึงกัน
แต่ก็มีกระแสแซวไงบอกว่าโอ้โหรัฐบาลทุ่มเงินเป็นล้านเลยเหรอ
เชิญมาเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์คลื่นวิทยุเฉยคนไปลือว่าจ่ายเงินให้เป็นล้านอะไรแบบนี้
ศิลปินดังนึกว่าต้องไปเสียเงินค่าจ้างมาโชว์ตัวอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ